วันก่อนเราเล่าเรื่องคุณตาติดอยู่กลางแปลงผัก
ไม่ใช่สี่คลองใช่ไหมคะจอกแหน่เนี่ยหกชั่วโมง
ท่อระบายน้ำคุณผู้ชมหกชั่วโมงกว่า

คือตกดึกเนี่ยคือท่อระบายน้ำมันเชื่อมกับคลองไง

ลงไปหาปลาแล้วปรากฏหลงทางค่ะ

ดูความแคบสิแทบเท่าตัวคน
อันนี้เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ตำรวจ
เอารถยกคล้องสลิงดึงฝาท่อระบายน้ำทิ้งออก
ริมถนนใจเจริญในตำบลท่ามีหรำที่จังหวัดพัทธลุง
ช่วยเหลือนายภัยจิตอิสโรชายชาวพัทธลุงวัยสี่สิบสองปีขึ้นมา
อย่างที่บอกเขาลงไปหาปลาในท่อในท่อระบายน้ำ
ก็เดินเดินเดินไปอ้าวหลงอะมันมืดน่ะ

ใช่หลงกลับไม่ถูกก็โอ้โห
คราวนี้เดินสเปะสปะแล้วก็พยายามตะโกนร้องขอให้คนช่วย
จนกระทั่งมีคนขับรถผ่านมาแล้วได้ยิน
แล้วเห็นมันมีแสงไฟวิบวับอะไรมันแย้งขึ้นมาจากท่อ

เออก็เลยรู้เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะ
นายภัยจิตพอขึ้นมาได้เขาเล่าบอกว่า
ตัวเขากับลูกชายเนี่ยเดินมาจากชุมชนบ้านนางลาด

ลงไปหาปลาในท่อระบายน้ำตอนสองทุ่มวันที่สิบหก

ซึ่งในท่อเนี่ยมันก็ทั้งมืดแล้วก็แคบเท่าตัวคน
วิธีการคุณต้องนั่งยองแล้วก็เดิน

ใช่ค่ะอย่างนั้นแล้วก็แยกย้ายกันไปหาปลา
เดินไปเรื่อยเป็นระยะทางสองกิโลเมตร
เอ้า หลง เมื่อกี้เลี้ยวไหนมา อืม
ไม่ได้ทำสัญลักษณ์สัญลักษณ์อะไรไว้เลย

เดินต่อไปก็ไม่รู้จะถึงไหม

ไปต่อแล้วกันวะ ไม่ถอยหลังกลับ ครับ

พยายามมองหาฝาท่อที่ติดกับริมถนน

เขามีอาชีพกรีดยางพาราขายนะ
แต่พอตกค่ำก็ต้องหารายได้เสริม
อย่างที่บอกว่าท่อระบายน้ำมันติดกับคลองอะค่ะ

ก็เลยลงไปหาปลากันกะว่าเออเดี๋ยวเอาไปขายที่ตลาด

มีเขาไปหาปลาจริงไงแต่ว่ามันหลงอะ
สงสารเข้าไปยังไงระวังกันด้วยแล้วกัน
ต้องหาวิธีไหมว่าทำยังไงดีเขาถึงจะไม่หลงอีก
นั่นสิหรือว่าเขาต้องเลิกหาปลาในท่อระบายน้ำ